ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีสิงศ์ความรักคนโสดจะพบมิตรต่างเพศที่มีบุคลิกแปลก
มีพฤติกรรมสัมพันธ์กันแบบไม่น่าเชื่อคนมีคู่ระวังรักซ้อนกับคนที่อายุน้อยกว่า
เลิกเสียจะได้ไม่ยุ่งยากภายหลัง สุขภาพ ระวังโรคเก่าจะกำเริบรุนแรงกระทันหัน
เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ทางเดินหายใจเจ็บคอและโรคไต
การเงินจะได้เงินจากลูกหนี้เก่าปันผลดอกเบี้ยเงินที่คิดว่าศูนย์จะกลับได้คืน
หรือต้องเสียเงินย้อนหลังที่ยังค้างชำระกันอยู่ เช่น ภาษีย้อนหลัง ค่าบัตรเครดิต
การงานมีปัญหาและอุปสรรคจากคู่แข่งศัตรูคนรับใช้คนงานที่นัดหยุดงาน
ขอค่าแรงเพิ่ม ประท้วง ทำให้งานล่าช้ากว่าเป้าหมาย หรือสูญเสียงานนั้นในที่สุด
ดูดวงแบบรายปักษ์กับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์ อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์